เงินเข้ากระเป๋ากันมาแล้วใช่ไหมรัว
อีกสองวันจะเข้าเพิ่มกว่านี้ก็ได้
เป็นวันที่นักเสี่ยงโชคเขารอคอยอยู่

เองบันเทิงไทยรัฐไม่ทำให้ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม

พาคุณผู้ชมนะตามพี่บอลเชิญยิ้มสุพรรณบุรีไปกันเลยค่ะ
ที่อุทยานพระฤษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก

วานนี้พี่บอลเอาประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด
คุณผู้ชมไปจุดถวายพร้อมกับพี่ดอนผู้จัดการแล้วก็พี่เน่งเหม่งจ่าย

ดอนกับพี่เน่งเป็นคนนำประทัดเข้าไปวาง
พี่บอลลงมือจุดด้วยตัวเอง
และเลขหางประทัดที่ได้มานั่นก็คือ

นี่ครับคือหมายเลขนี้นะฮะ

กล่างอะไรมองไม่ชัด ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า

และหลังจากที่โชว์เลขปลายประทัดเสร็จไม่ใช่ศูนย์ห้าพี่แจ
เก้าห้า โทรเสร็จปุ๊บนะคะพี่บอลก็ไปอาบน้ำมนต์ต่อเลยนุ่งขาวห่มขาว เอาตายละสายตา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะนั่งพนมมือค่ะ
รับน้ำมนต์จากพ่อพลเศรษฐีลูกพ่อแก่ต้นตำรับพลทองเนียม
พนมเนียมเป็นใครท่านเป็นอาจารย์ที่หลายคนนับถือมากในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
งานนี้แฟนคลับเข้ามาสาธุกันเพียบเลยค่ะ
จากพี่บอลสุพรรณบุรีไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แต่มีอย่างหนึ่งเลิกไม่ได้จริงไอ้เรื่องตัวเลขที่ฮายบอกว่าเลิกกันไม่ได้ค่ะบังเอิ
บังเอิญไปเจอกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
แม่ฮายเขามาขายน้ำพริกงานออกบูธกลางห้างสรรพสินค้านะคะ
เรื่องขยันเนี่ยแม่ที่หนึ่งเราเรายกให้เลยนะ
เรื่องเสี่ยงโชคแม่ก็ยืนหนึ่งที่หนึ่งเหมือนกัน
ทีมข่าวเรากระซิบถามแม่งวดนี้แม่มีตัวเลขในใจยัง
แม่บอกอ้าวไอ้หนูรออะไรแล้ว
จัดไปเลยสองตัวตรงเหนาะในดวงใจเลขแม่ฮายเลขอะไรไปฟังค่ะ
บอกใบ้มือได้ไหมคะแม่คะ ชอบชอบศูนย์เก้าค่ะ ชอบศูนย์เก้าค่ะ ตายแล้ว ศูนย์เก้าศูนย์เก้าค่ะ เป็นไงคุณ

เหมือนกับพี่บอลเมื่อสักครู่เลย

ใช่นอกจากศูนย์เก้านะพี่แจ๊คนะแม่ฮายเขาชอบเลขนี้ใช่ไหม
แต่ว่าแล้วแต่วิจารณญาณนะเจอแม่พอดีถามอีกเรื่องหนึ่ง
ภาพนี้เป็นภาพที่แม่เล่นแอปหน้าท้อง
เดี๋ยวอันนี้ทาจริงปะเนี่ย
เป็นแอปพลิเคชันพี่แจ๊คนะคะ
คุณผู้ชมดูนะณหน้าทองกำลังฮิตแม่ฮายก็จัดเลย
แต่ไม่ได้ไปลงหน้าทองจริงนะคะเป็นฟิลเตอร์ในมือถือเฉย
แม่บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเน้นไหว้พระในบ้าน
แล้วก็กราบขอพรจากคุณแม่เขานั่นเองนะคะ
แล้วก็ไปทางสายบุญซะมากกว่า
ยังไม่เคยคิดจะไปลงนะหน้าทองที่ไหนนะคุณผู้ชมนะ

กลัวจะหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมแต่ถ้าสายมูตัวยงนะคะต้องพี่แคนดี้รากแก่นก็แล้วกัน
สุดเนี่ยหันมาเอาดีทางด้านกระเป๋าเพิ่มพุทธคุณเออ
ใส่ความมูเตลูลงไปในกระเป๋าไปเลยหวังผลส่งต่อนะคะ
ส่งบุญค่ะส่งเสริมเรื่องโชคลาภให้กับลูกค้า
แคนดี้เนี่ยเพิ่งจัดพิธีบวงสวงใหญ่ไปเรียกทรัพย์จากองค์พญานาค
แล้วที่เด็ดเก็บมาฝากแฟนๆคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูด้วยนะคะจ้องกันเลยนะ คุณผู้ ชมค่ะดู หน่อยค่ะ
ขันน้ำมนต์ค่ะตั้งอกตั้งใจกันให้ดียกมือขึ้นสาธุกัน
จ้องขันน้ำมนต์แล้วตีเลขไม่ออกคุณผู้ชมจ้องมือพี่แคนดี้เอาไว้นะคะ

เห็นตัวเลขชัดมากเป็นตัวเลขเดียวกันกับที่ไหว้หนังหน้าครูเมื่อวานนี้
เป็นตัวเลขเดียวกันกับที่บอกลูกไปตอนที่
สาว ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรบ้างคะ เราไม่ได้ใช้ แต่ตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยมันจะแตกต่างกับ คำบวงสรวงทั้งหมดห้า เห็นนะ ตัวเลขชัดเจนมาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของมหาเดชะ เกี่ยวกับเรื่องของลาภาลาภลาภยศ เกี่ยวกับเรื่องของ เงินทอง

อะไรนะรีพีชอีกรอบซ้ำหน่อย
ได้เมื่อกี้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังไปช้าชัดเลยนะลองสังเกตที่มือพี่แคนดี้
๑๔๒หรอก
ฉันก็พยายามมองในขันเห็นแต่ก้านมะยม

เลขเลิกเนี่ยเขาก็บอกอยู่ตามนิ้วคุณผู้ชมค่ะ

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเลขขันน้ำมนต์ที่พี่แคนดี้บอกใบ้เนี่ย
มันด้านไปตรงเป๊ะเลย
กับเลขจากลูกปิงปองงานบวงสวงหนังหน้าครู
ที่พี่แคนดี้ไปร่วมงานมาเมื่อวันเสาร์นี่เอง
คือมันเป็นชุดตัวเลขซ้ำกันแล้วมันก็เกิดความอัศจรรย์
สองหรอทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขา เกินต้านแล้วนะฉันไม่ไหว
ฉันจะฟังต่อ ไปต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะกับลูก

ได้ว่าเธอนั้นเคยเจอมรสุมชีวิตเหมือนกัน

เล่นงานค่ะงานจ้างไม่มีเลย
หันไปทำธุรกิจขายชานมไข่มุกแทนกระแสตอบรับดีเวอร์แหมแม่ค้าสวยขนาดนี้
เออตอนนี้มีมากกว่าสิบสาขาแล้วค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพาไปเสริมความปังกับน้องเรไรนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยเธอเดินทางไปขอพรที่วัดโคสิตารามหรือว่าวัดหลวงพ่อกลวยค่ะ
เราพูดถึงบ่อยมากเลยนะคะถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
ใช่แล้วคุณผู้ชมที่หลายคนรู้จักนี่แหละคุณผู้ชม
คือช่วงที่เดินทางไปก็คือเจอตัวเงินตัวทองจ้ะ
อยู่ดีมันแลนด์มันวิ่งตัดหน้ารถอย่างนี้
นะคะวิ่งผ่านหน้ารถอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะอ้าวคำโบราณเขาบอกนะว่า

ผ่านหน้ารถเนี่ยมันจะโชคดี
คันนั้นเราต้องดูคันน้องเขาหรือคันที่สวนมา

ตอนแรกฉันว่าฉันก็เลขน้อยอยู่นะพอเธอบอกคันที่สองเนี่ยฉันเลขเยอะเลย

แล้วเหมือนน้องตัวเงินเขาเดินไปตัวนู้นด้วยนะคันนู้น

เราก็อุปทานหมู่เหมือนกันนะ
สำหรับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็มีประชาชนเดินทางมาสักการะเป็นจำนวนมากเลย
ใครจะบูชาดอกไม้อะไรก็ตามนะคะก็ตามศรัทธาแล้วแต่เลยจ้ะ
ความเชื่อเลยรู้ไหมเชื่อว่าขอพรไปเนี่ยเรื่องต่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกล้วยง่ายผ่านฉลุย
แบบนี้เออนะคะและสิ่งที่พวกเรานะคะรอคอยก็คือการ
น้องเนี่ยบอกว่าขนลุกมากเลยพี่ไม่คิดว่าจะได้เลขนำโชค
แล้วก็เป็นเลขวันเกิดของเธอด้วย
ซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยละกันเพราะว่าใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกแล้ว

ตัวจริงเขาไม่บอกกันสองสามตัวเขาบอกนี่หกตัวไปเลยจ้ะ

คุณคุณพูดไปคุณดูเพื่อนด้วยเพื่อนทำอะไร
คุณผู้ชมค่ะขอหัวเราะดังนะคะเพราะว่าเศรษฐีนี
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะว่าทำไมดิฉันสรุปมาอย่างนี้
ก็ที่คุณสองคนเล่ามันยาวมาก

เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นสถิติค่ะ
แต่ว่ามันเก็บไว้ในใจดิฉันแล้วนะคะ

แล้วมันมีแบบชุดตัวเลขซ้ำกันไปซ้ำกันมา

ลอตเตอรี่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการทำมาหากินของเราไหม?

มันเป็นการลงทุน เจอกันวันที่หนึ่งนะคุณผู้ชม